คุณผู้ชมคะทีนี้พอฝนตกน้ำท่วมมาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยที่ขอนแก่น

มันมีอะไรมากับน้ำด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาจะเอาสิ่งที่มากับน้ำไปทำอะไรต่อค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชม

เมื่อน้ำท่วมมขสวัสดิการนักศึกษา
แล้วเขาบอกด้วยผัดเผ็ดเรียบร้อย

คือมันมาตรงหอพักนักศึกษาที่มขมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละ
แล้วพอตัวน้องนักศึกษาเขาเห็นนะ
ก็จับขึ้นมากะจะให้เพื่อนไปผัดเผ็ดไง
เพื่อนบอกเฮ้ยทำไม่เป็นทำไม่เป็นเอาไปปล่อยเถอะ

นี่มาหาถึงที่ขนาดนี้เอาไปย่างเกลือสิ

สุดท้ายเจ้าของโพสต์เฉลยด้วยนะ

โอ้โห ผัดเผ็ดเรียบร้อย น่ากินนะ

ก็เนี่ยไหนบอกว่าทำไม่เป็นนะ

ไม่รู้ว่าเอ๊ะคือมันแปลงสภาพมาเรียบร้อยแล้ว

เรื่องนี้ เออ เออเออเนี่ยค่ะก็เอามาให้ดูนะคะ
เป็นสีสันช่วงน้ำท่วมแบบนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าภาคกลางเนี่ยจะได้รับอิทธิพลแล้วนะ

ถ้าบุรีรามอีสานใต้หนองกี่ตกไม่หยุดเลยครับ
ตั้งแต่เมื่อคืน นี่แหละครับผมว่ามันลงมาแล้วล่ะนะครับ ครับ
ใกล้กรุงเทพฯอันนี้นอนถ้าบุรีบางร้วย
ทุ่มก็ตกแล้วนะสองทุ่มก็มาแล้วแล้วก็จนเมื่อเช้าที่พวกเรามาสถานีก็ตกอยู่เหมือนกัน ตกที่คุยกับพี่รปภข้างล่างตึกอะค่ะบอกว่าที่
วิภาวดีไทยรัฐตกประมาณช่วงตีหนึ่งกว่า
คุณผู้ชมที่เราพูดตกตกตกกันเพราะอะไร

พอตื่นนอนมาเฮ้ยวันนี้จะออกไปทำงานวันพฤหัส

นั้นการจราจรที่กรุงเทพนี่อัมพาตเหมือนกัน
ก็เช้ามานะครับไม่ต้องทำอะไรฮะ
พองวงเงียขี้ตาเสร็จปั๊บเปิดไทยรัฐทีวี

เราจะรายงานให้ท่านได้ทราบตลอดเวลาฮะ